คุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับสู่ชิสากล้วยไม้ค่ะ
สวัสดีนะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมกับทั้ง
รายงานสภาพอากาศกันให้ทราบแล้วต้องติดตามข่าวสารเป็นประจำ
ทั้งไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทั้งไทยรัฐออนไลน์
รวมไปถึงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคโควิด
เรื่องของประเด็นของสภาพอากาศเนี่ยนะคะต้องติดตามกันทุกวีทุกวัน
อย่างตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเรื่องของการส่งออกกล้วยไม้เนี่ย
ก็ได้รับผลกระทบส่งไปจีนก็ไม่ได้ส่งไปไหนก็ลำบาก
ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันหน่อยละกันคุณผู้ชมสิ่งที่ต้องปรับอีกอย่างหนึ่งคือ
เรื่องของการดูแลสุขภาพเพราะอะไรคะตอนนี้ถ้าเราเปิดเข้าไปในเว็บไซต์ของ
ในเมืองที่มีลักษณะคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดนะคะ เพราะตอนนี้มีดัชนีคุณภาพอากาศอยู่ที่ หนึ่งร้อย
เพราะว่ามากกว่านี้ก็เคยมีสองร้อย สามร้อยกว่าก็มี
จากว่ายังคงมีปัญหาเรื่องของการเผาป่าเรื่องของฝุ่นควันมากมายปกคลุมอยู่
และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคืออากาศเย็นนะคะยังคงปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือ
แต่จะเป็นในระยะเช้าเช้าช่วงนี้เท่านั้นเดี๋ยวตอนเย็นตอนบ่ายเนี่ยนะคะ
อากาศร้อนมาเนี่ยพื้นที่ของภาคเหนือก็จะดีขึ้นฝุ่นก็จะคลี่คลายลงนะคะ
เพราะฉะนั้นดูให้ชัดเจนจากแผนที่อากาศตัว แอล นะคะคือหย่อมความกดอากาศต่ำ
คือเขตอากาศร้อนเนี่ยยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนกลางตอนบนอยู่นะคะ
พื้นที่บริเวณดังกล่าวก็จะมีอากาศร้อนร้อนจัดบางพื้นที่อุณหภูมิขึ้นไปแต่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ขณะที่เตรียมรับมือกันเลยค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้มวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ
ก็จะเริ่มลงมาปกคลุมอากาศจะดันตัวกันนะคะ
อากาศเย็นเนี่ยมันหนักมันก็จะดันอากาศร้อนให้ยกตัวขึ้นกลายเป็นพายุฤดูร้อน
เพราะฉะนั้นนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกจะรู้สึก
แล้วก็จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนแต่จะเริ่มที่ภาคตะวันออกก่อนนะคะ
แถบจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนวันนี้เป็นวันที่ฟ้าใส
ฝนไม่มีน้ำพื้นที่ปลอดโปร่งนะคะแต่ก็คงต้องระวังเรื่องของอากาศร้อน
บางคนอาจจะเป็นลมเป็นแรงไปได้นะคะส่วนภาคใต้ยังคงมีฝนนะคะ
เป็นฝนบางพื้นที่ฝนเบาประมาณร้อยละสิบตกเบาตกกระจาย
และคลื่นในทะเลก็ไม่สูงเกินหนึ่งเมตรนะคะสบายนะคุณผู้ชม
สำหรับกรุงเทพมหานครอากาศร้อนค่ะร้อนจัดบางพื้นที่
มีทั้งหมอกบางนะคะบางพื้นที่ที่ติดกับพื้นที่ที่มีน้ำหรือมีต้นไม้
แต่ก็มีฝุ่นควันบ้างประปรายดูแลรักษาสุขภาพ
ส่วนใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพืชผลการเกษตรต่าง

ก็เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวให้คนมาถ่ายรูปกันเลยละกัน

กลับมาติดตามกันใหม่สวัสดีค่ะ